เมื่อวานนี้พี่นวัดท็อปฟอร์มมากฮะนอกจากเงินช่วยเหลือน้องกิฟต์แล้ว
พี่นวัดประสานไปยังพระมหาภัยวันบอกท่าน
ลาศิกขาเมื่อไหร่อย่าไปไหนนะฮะให้มาหาอาตมาเอ้ยให้มาหาพี่นวัด
เดี๋ยวพี่นวัดจะจัดให้เป็นพิธีกรเองนี่ตรงไปตรงมามาก
โทรไปหลายทีแล้วท่านพระมหาภัยวันไม่ยอมรับสาย
ดังนั้นกลางเดือนนับตั้งแต่วันนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้
หรือมาลืนนี้เดี๋ยวจะไปหาพระมหาภัยวันไปทาบทาม
ให้ท่านเตรียมไว้เลยสมมุติถ้าหากจะลาศิกขาจริง
อย่าไปไหนเลยฮะจะไปอยู่บ้านช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ไปได้
แต่ให้มาเป็นพิธีกรจัดรายการทำไมถึงทาบทามพระมหาภัยวัน
พี่นวัดบอกพระมหาภัยวันท่านเก่งมากนะท่านฉลาดหลักแหลม
ในการอธิบายในการเข้าถึงคนเข้าได้ทุกผู้ทุกวัยจริง
ดังนั้นอยากจะทาบทามมาเป็นพิธีกรหลังจากที่พระมหาภัยวัน
ลาศิกขาหรือศึกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องต้นยังไม่มีสัญญาณ
จากพระมหาภัยวันแต่ท่านก็บอกเองแล้วว่าถ้าหากสื่อออกไป
คงจะทำหน้าที่พิธีกรตอนนี้พี่นวัดประฐานไปเรียบร้อย
ส่วนน้องกิฟต์นะฮะนอกจากน้องกิฟต์แล้วก็ยังมีนักเรียนนักศึกษาอีกมากเลย
ที่เขาสู้ชีวิตอย่างน้องนัทใครกันน้องนัทฮะนัทสุรพัฒน์อินเลี้ยง
นัดอยู่มสองทับมสี่ทับสองโรงเรียนลานกระบือวิทยาจังหวัดกำแพงเพชร
น้องนัทเรียนดีแต่ยากจนฮะและอยู่ที่บ้านบ้านน้องนัทเล็กมากเข้าไปถึงเจอหลังบ้านเลย
คูณสี่เมตรเท่านั้นเองบ้านของน้องนัทฮะน้องนัทเนี่ยมีคุณพ่อคุณพ่อก็เป็นหนุ่ม
วัยกลางคนวัยสักประมาณสี่สิบเศษฮะวัยกลางคนแต่ที่ผ่านมาโควิดตกงาน
พอตกงานชีวิตทั้งบ้านเนี่ยปวดไปหมดเลยฮะน้องนัทไม่มีแม้กระทั่งตังเติมค่าอินเทอร์เน็ต

พอเรียนเนี่ยระบบมันปัญหาเนี่ย
พอเด็กไม่มีตังค์เรียนอินเทอร์เน็ตก็เรียนไม่ทันเพื่อน
พอเรียนไม่ทันเพื่อนสอบไปสอบมาผลการเรียนตกต่ำฮะ
แล้วน้องนัทตอนนี้ก็ออกมาสู้ชีวิตด้วยการขับเสพางานศพ

ให้หลับตานึกถึงละครจักรวง
เวลาขับเสียพาพระเอกเดินทางเนี่ย
นี่อารมณ์แบบนี้เลยนี่คือการขับเสพาเดี๋ยวฟังจากน้องนัทฮะ

สวรรค์ส่งแม่สนอ จุติ โลก ใหญ่
จึงส่งความโศกมาเส
อสัน น้ำตาใจ ไหล วาระสุดท้ายปลายชีวิต ก็ ยื่นสิทธิ์อำลาจา
ฝากมา ให้
เสียงดีมากขับเสพางานศพ
แต่ว่าจริงสามารถขับเสพาขับกรต่างได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วนะฮะ
วันนี้วันอะไรอะวันนี้คือสิบสามพฤศจิกายนวันคนมีของแท้ๆเลย

อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีน้องกิฟต์น้องนัทเดี๋ยวจัดไปอีกหนึ่งคน
ใครชมด้วยตาท่านเองอีกหนึ่งคนนี่คนมีของเหมือนกันฮะ
มองจากดาวอังคารก็รู้ว่านี่พี่เอ๋ปรินาไกรคุป
ของจริงตัวจริง ร้องเพลงคาราบาวใช่ไหมเพลงอะไร เออ
คาราบาลค่ะลุงขี้เมา ร้องเพลงลุงขี้เมาพี่เอ๋สู้ชีวิตเหรอ
ไม่พี่เอ๋ร้องเพื่อความบันเทิงนะฮะแล้วพี่เอ๋ยังโพสต์ด้วยว่าช่วงนี้เนี่ย
ลุงตู่ปลดล็อกแล้วอย่าดื่มกันเยอะนะจ๊ะ
พี่เอ๋ก็เลยขับกล่อมบันเลงร้องเพลงลุงขี้เมามาฝากชาวโลกออนไลน์อีกสักทีฮะ
วันนี้มันสมศักดิ์ศรีวันของคนมีของจริงฮะ
นี่เป็นนักร้องนำจริงเลยนะคะ นำดนตรี ใช่สิฮะ นำดนตรีเอ้ย
ร้องไปพร้อมกับดนตรีนั่นแหละ ครับ อ๋อค่ะ หยอกๆนะคะ